คุณผู้ชมมาที่เรื่องของปอบกันหน่อย

มีวิธีกรรมจับผีปอบสามหมู่บ้านที่บึงกาล
พ้นไปแล้วมีหนุ่มคนนึงไม่ได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรม
แล้วก็ไปเสียชีวิตอย่างไม่มีสาเหตุในบ้าน
แต่ว่าญาติบอกว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับผีปอบ
เพราะว่าญาติเขาชอบดื่มสุราแล้วอากาศมันก็หนาว
ทำให้อาจจะเสียชีวิตจากเรื่องของพิสุราก็ได้

เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ไปร่วมใช่ไหมพิธี
เหตุผลมันก็แบบมีหลายสิ่งหลายอย่างตามความเชื่อนะครับ
ตำรวจโรงพักหนองกรุงศรีครับ
พร้อมกับแพทย์เวรเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลหนองสวงอำเภอหนองกรุงศรีที่กาลสินนะครับ
พบร่างของนายบวรสินทุเดชอายุห้าสิบสองปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่บนที่นอนในบ้าน

สภาพนี่ขาวซีดแล้วมือกำแน่นเลยฮะ
ตรวจสอบไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
โดยทางแพทย์เวรชนสูตรเบื้องต้นก็บอกว่า

สอบถามนางศูนย์สินทุเดชมารดาของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ปกติลูกชายชอบดื่มสุราเป็นประจำ
ก่อนหน้าเนี่ยช่วงหัวค่ำลูกชายก็นั่งดื่มสุราอยู่

พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เดินไปปลุก
แต่ปรากฏว่านอนเสียชีวิตไปแล้ว

แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผีปอบ
หมู่บ้านทำพิธีกรรมไปก่อนหน้านี้ไปแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านที่เดินทางไปดูศพของนายบวรก็บอกว่า
จะเจอผู้เสียชีวิตเมื่อวันก่อนเอง

ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดกรสินก็ลงพื้นที่ที่อำเภอตำบลหนองสวงที่กรสินนะครับ
แล้วก็ชี้แจงชาวบ้านถึงเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต

หรือความเชื่อว่าปอบเข้าสิงแต่อย่างใด
ทำให้ชาวบ้านก็เริ่มคลายความวิตกกังวลไปได้บ้าง
ก็เป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านนะ
แต่ว่าญาติเขาก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมของคนในบ้านมาตลอดอยู่แล้ว
ประกอบกับอากาศที่หนาวเย็นลงนะคะ